หนุ่มโรงงานคนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เห็นผู้หญิงคนนึงเนี่ยเดินมาซื้อของ

เขายืนช่วยตัวเองโชว์อยู่ตรงนั้นเลยฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเสื้อฟ้านี่แหละ
ที่เราเบลอไว้คือเขาทำอย่างที่ผมบอกไป

หนุ่มโรงงานคนนี้ ยืน แม่ยืนช่วยตัวเองอะนะครับ
คือเห็นผู้หญิงหน้าตาดีเดินมาซื้อของปั๊บทำแบบนี้เลย
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่หมู่บ้านฉัดทองอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
ล่าสุดครับผู้สื่อข่าวไปที่หมู่บ้านดังกล่าวนะครับ
ไปเจอนายสุริโยภูลทรัพย์ท่านเป็นเจ้าของร้านขายของชำเล่าบอกว่า
เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมานะฮะ
โดยผู้ชายในคลิปเนี่ยจะมานั่งดื่มเหล้าที่ร้านแต่เขาเนี่ยไม่ให้นั่ง
ชายคนนี้ก็เลยซื้อกลับไปกินที่อื่นไปดื่มที่อื่นต่อมาน้องผู้หญิงเนี่ย
ซึ่งเป็นลูกสะพ้ายของเพื่อนบ้านเนี่ยโทรมาบอกว่าโอ๊ยพี่ผู้ชายเสื้อน้ำเงินเสื้อฟ้า
มายืนช่วยตัวเองอยู่ข้างร้านเนี่ยนะครับเขาก็เลยมาเปิดกล้องวงจรปิดวงจรปิดดู
โอ๊ยมันจริงด้วยมาทำจริงด้วยคาดว่าผู้ชายคนในคลิปเนี่ยคงจะถูกตาต้องใจผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
ที่เป็นลูกสะพ้ายของเพื่อนบ้านนี่แหละก็เลยเดินมาที่หน้าบ้านของเธอจากนั้นก็ข้ามมาที่ร้าน
แล้วก็มาทำแบบที่เห็นในกล้องวงจรปิดนายสุริโยบอกอีกนะครับบอกหลังเกิดเหตุนะฮะ
ไม่มีคนรับสายเอางานจะเข้าตรงนี้แหละนะช่วงดังกล่าวนะครับตำรวจสภปลวก
ครับอ๋อ อาจจะเป็นเหตุผลนี้ด้วย คือตำรวจสภปลวกแดงนี่ก็น่าเห็นใจนะ
ตอนนี้ติดโควิดไปสิบสี่นาย